โอมิครอนที่บอกว่าเจอในไทยเพิ่มอีกสองคน

เรื่องนี้คุณหมอโอภาษการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
มีการแถลงถึงเรื่องนี้ว่าไทยพบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์โอมิครอนสองคน
เป็นผู้หญิงชาวไทยอายุ สามสิบหก ปีกับ สี่สิบหก ปี
ซึ่งเธอเป็นล่ามประจำคริสตจักรแห่งหนึ่ง
ได้เดินทางไปทำกิจกรรมทางศาสนาที่ไนเจรีย
แล้วกลับเข้าไทยเมื่อ ยี่สิบสี่ พฤศจิกาที่ผ่านมา
ทีนี้ก็ต้องกักตัวตามมาตรการ

อาการน้อยมากนะคะ แล้ววันที่ตรวจพบนี่ก็คือประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ เนี่ยมีใช่ค่ะ
เริ่มมีอาการหลังจากนั้นนะคะการตรวจก็คือจะใช้เวลาประมาณสิบวัน
ก็คือ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนถึง ห้า ธันวาคม
มีการประกาศว่าพบสายพันธุ์ใหม่เป็นเชื้อกลายพันธุ์โอมิครอน
ประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน
มันเป็นช่วงระหว่างที่สองคนนี้กักตัว
หลังจากที่ตรวจพบว่าเป็นโควิด สิบเก้า

เพราะว่ามาจากพื้นที่เสี่ยงก็คือประเทศไนเจรียในทวีปแอฟริกา
มีการนำตัวอย่างสารคัดหลังไปตรวจเพิ่มเติมนะคะ
ก็เลยปรากฏย้อนหลังเป็นการตรวจย้อนหลัง
ปรากฏว่าพบว่าเป็นเชื้อกลายพันธุ์โอมิครอนนั่นเอง

และตอนนี้ผู้หญิงทั้งสองคนก็หายดีแล้วด้วยค่ะ ใช่ค่ะ